มาเรื่องนี้ค่ะโอ้ยเขาบอกว่ามีเพื่อนบ้านดีเนี่ยเหมือนถูกหวย
แล้วบ้านเนี่ยเลือกได้ซื้อได้ว่าคุณจะเอาโครงการไหนจะเอาแปลงไหน
แต่เพื่อนบ้านเลือกได้ไหม ไม่ได้มันก็คือความดวงจริง ๆนะคะ เลือกไม่ได้
แล้วถ้าคุณมีเพื่อนบ้านแบบนี้ทำยังไงลองดูค่ะ
นี่คือภาพนะคะคุณผู้ชมค่ะคือมันมีกล้องวงจรปิดที่อยู่ตรงนั้น
ดูนะดูนะเดี๋ยวดูนะเพื่อนบ้านคนนี้ทำอะไร
บ้านลุงอยู่ฝั่งกันนู้น ใช่ค่ะบ้านพี่อยู่ฝั่งกันนี้
แล้วคุณลุงท่านนี้ทำอะไรผู้ชายคนนี้เป็นผู้ชายสูงวัยนะ
มีอาการโวยวายเนี่ยแหละค่ะคือเขาเดินออกมาจากบ้าน
เดินไปที่ฝั่งตรงข้ามแล้วไปกระโดดถีบเสาปึงปึงปึง
ท่าทางโมโหแล้วเดินกลับบ้านตัวเองไป
เหตุการณ์เอาจริงนะมันเกิดขึ้นกลางวัน
แต่เขาบอกว่าไอ้ลักษณะแบบนี้มันเกิดมาหลายทีแล้ว
แล้วคุณผู้ชมคะเขาบอกว่าอีกเหตุการณ์หนึ่งลองดูตอนกลางวัน
อันนี้กลางคืนใช่ไหมอ่าวันนี้มาแล้วเสื้อเหลืองเหมือนกันออกมา
เอากางเกง มาถึงไปฟันเสาที่จอดรถเขาเนี่ย
เอองงไหมล่ะ คือกลางคืนไปถีบ
แต่รถก็ไม่ได้จอดหน้าบ้านลุงโดยซะทีเดียวนะ
ใช่ เขาจอดฝั่งตรงข้ามก็คือบ้านของเขาเอง

คือลุงเดินแบบจู่โจมประชิดตัวเลยนะ

คือเขาไม่สู้แล้วเขาไม่อยากให้มีปัญหาไม่อยากให้มีเรื่อง
ใช่แต่ว่าเขาก็อยากเอาคลิปนี้มาเผยแพร่หน่อย
เพราะว่าเขาโดนแบบนี้มานานมากแล้ว

คือเขาระบุข้อความไว้ในโพสต์ของเขาแบบนี้นะคะว่า
อายุมากไม่ได้บ่งบอกวุฒิภาวะ
ลุงคนนี้ตะโกนโวยวายขู่ทำร้ายด่าทอชกท้าชกต่อยด้วย
จริงเคยทุบรถของชาวบ้านที่จอดข้างถนนเยื้องประตูบ้านของแก
บอกว่าคนอื่นไม่มีสิทธิ์จอดขวางทางเข้าออกบ้านแก
ลุงแกมีภรรยาเป็นพยาบาลและลูกเป็นตำรวจ

ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปดูกันหน่อย
ตรงนี้ที่ไหนมันอยู่ในซอยตำบลตลาดค่ะ

บ้านของลุงเสื้อเหลืองในคลิปเขาใส่เสื้อเหลืองสองครั้งเลยนะ
อยู่ฝั่งตรงข้ามนั่นเองตรงหอพักตรงนั้นแหละของผู้เสียหาย
ตัวเนี่ยแหละค่ะเขาบอกว่านายแพทย์นารากรแสนศิลาอายุสามสิบสามปี
เป็นเจ้าของและเป็นเจ้าของที่เขาเอาลงเรื่องนี้ไปโพสต์ด้วย
คนในคลิปเมื่อกี้เป็นคุณหมอใช่ค่ะ
เขาบอกว่าเรื่องนี้ทำให้เขากลัวนะกลัวว่ามันจะไม่ปลอดภัย
เขาก็เลยเลือกที่จะไปลงบันทึกไว้บันทึกประจำวัน
ตำรวจเนี่ยก็บอกว่ามีการเรียกสองฝ่ายไปพูดคุยกันนะคะ
ให้สายตรวจไปตรวจตาเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก
ทีนี้ถ้าถามว่าแล้วมันเป็นเรื่องของการจอดรถ

คุณหมอนารากรท่านนี้เขาบอกว่าเรื่องจอดรถ

แล้วจริงเขาเองก็จอดหน้าบ้านตัวเอง
ก็ไม่ได้มีใครไปจอดขวางหน้าบ้านลุงนะนะ

ยังไม่ได้มีการเคลื่อนไหวแต่ภาพมันดูน่ากลัวนะ
แล้วเขาบอกเขาเจอแบบนี้มานานแล้ว

ล่าสุดนะคะน่าจะมีเรื่องของการอัปเดต
ว่าเหมือนเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจะลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องนี้แล้ว
แต่เดี๋ยวก็ต้องมารอดูแหละว่ามันจะไปเจรจากันยังไง
คือถ้าเกิดว่าสมมุตินะ เขามีอาการป่วยหรือ อะไรใดอืม นั่นแหละ
อันนี้ครอบครัวควรพาไป
กำลังจะบอกว่าญาติเองต้องลงมาดูนะ

ก่อนที่จะไปทำร้ายทำลายข้าวของอะไรไปมากกว่านี้เนอะ